ยังอยู่ที่แวดวงลูกทุ่งนะคะต้องบอกว่ากระแสลูกทุ่งอินดี้เนี่ยมาแรงจริงค่ะ
ล่าสุดนะคะเราได้เจอหนุ่มโฟกัสกิติคุณนะคะต้องบอกว่าเป็นคนที่ขยันหาคอนเทนต์แปลกใหม่มานำเสนอตลอดค่ะใช่
แล้วก็นี่เลยคุณผู้ชมล่าสุดนะคะเจ้าตัวปล่อยเพลงนี้เลยค่ะ
มันก็จะมีโยกตื๊ดแบบนี้คุณผู้ชมทันยุคทันสมัยมาก
ความพิเศษสุดก็คือเพลงนี้นะคะได้นักดนตรีฝีมือเยี่ยมค่ะพี่แมวจีรศักดิ์เนี่ยค่ะมาช่วยทำเพลงให้ค่ะ
ซึ่งโฟกัสนะคะก็บอกว่าโอ้โหดีใจมากพี่เพราะว่าพี่แมวเนี่ยคือศิลปินไอดอลเลยค่ะ
พร้อมฝากขอบคุณแฟนบันเทิงไทยรัฐด้วยนะคะที่สนับสนุนมาตลอดค่ะ
ซึ่งหนุ่มโฟกัสนะคะก็เล่าถึงความเปย์ของแฟนคลับค่ะบอกว่าก่อนหน้านี้นะคะเวลาไปร้องเพลง
ก็จะได้กำลังใจเป็นพวงมาลัยแบงค์ที่เขาฮิตกันนี่แหละค่ะ
แต่ว่าที่เซอร์ไพรส์สุดก็คือมีแฟนคลับหอบเงินแสนคุณผู้ชม
แล้วหอบหอบจริงคือใส่กระเป๋าเนี่ยใส่กระเป๋าเดินทางเดินเอามาให้กับมือเลยค่ะ
เจ้าตัวเห็นบอกโอ้โหพี่ขอบคุณมากแบบนี้เลยค่ะ
ผมมาจากรายการ เอ เอฟ เนาะคือแบบมันออกมาปุ๊บเนี่ย
มันมีแฟนคลับแฟนคลับแม่พี่รออยู่โมเมนต์ที่แบบมีพวงมาลัยมาอย่างนี้
คือเรารู้สึกว่าเราไม่คิดว่าเราจะมีคนรักคน ให้การตอบรับ
ให้กำลังใจขนาดนี้ก็มีแม่คนหนึ่งลากกระเป๋าตังค์ไอ้กระเป๋า

ในนี้มันมีตังค์อยู่ประมาณแสนกว่าบาท

เงินที่เขาจะโหวตให้เราตอนไฟนัล
แต่ผมออกก่อนเขาก็เลยเอามาให้เรา

น้องโฟกัสนะคะก็ยังเล่าด้วยนะคะ
ความภูมิใจในตอนนี้ก็คือทำฝันของตัวเองให้เป็นจริงค่ะ

ก็คือคนนี้เลยพี่ไผ่พงศธร

ไปฟังเสียงตรงนี้ของหนุ่มโฟกัสกันหน่อยค่ะ

แล้วก็เป็นคนที่แบบคือรักบ้านเกิด
แล้วก็ดูแลคุณพ่อแม่ดีมาก
ก็เอาตรงนั้นมาเป็นแบบอย่างของเราด้วยครับ